ต่อเรื่องนี้กันเลยนะคะจากที่มีกรณีที่บอกว่าการแก้ไขปัญหา
โดยงานที่เกี่ยวข้องมากที่สุดเลยก็คือรัฐบาล
นายกรัฐมนตรีได้รับวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก
สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นซึ่งนายยกรัฐมนตรีก็ออกมาบอกว่า
อยากให้ประชาชนเข้าใจการแก้ไขปัญหามันต้องรอบครอบ
แต่ว่าก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปเนี่ยนะคะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีกล่าวถึงปัญหาที่เกิดขึ้น
ถ้าหากสั่งห้ามวิ่งก็จะเหมือนเป็นการกำจัดสิทธิ์อีก
เช่นเดียวกับการห้ามรถวิ่งวันคู่วันขี้อันนี้ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป
ส่วนมาตรการเบื้องต้นที่ประกาศออกมาเมื่อวานี้
โดยเฉพาะการหยุดเรียนเพื่อป้องกันไม่ให้เด็กที่มีภูมิคุ้มกันต่ำได้รับผลกระทบ
แต่ว่าคำนึงถึงผลกระทบเวลาเรียนเหมือนกันนะ
ส่วนรถที่มีควันดำต้องใช้มาตรการตรวจอย่างจริงจังหลังจากนี้

แต่ทั้งหมดนั้นใครเป็นคนทำผมก็ทำเพราะผมนั่งรถไง
ทุกคนร่วมกันทำหมดอะ ไอ้ฝุ่นผงอะไรที่ว่าเนี่ย ลดลงได้ไหมล่ะ
เอาไหมล่ะวันหน้า รัฐบาลนายกรัฐมนตรีเดินมาทำงาน เอาไหม
ท่านมาจากไหนจังหวัดไหนท่านเดินมาเนี่ยอะ
หรือไม่ใช้รถส่วนตัวเลยใช้รถรวมกันอย่างเดียว
ก็ได้เดี๋ยวมาตรการสามสี่ออกมาไอ้รถควันดำวิ่งไม่ได้โดยเด็ดขาด
นะถ้ามันยังดื้ออยู่พ่นสีลงไปเลย กากบาทไปเลย
หัวท้ายรถนั่นติดสติ๊กเกอร์ก็ลอกออกได้อีกอะ
ทุกรถอะรถนายกก็ต้องพ่น ถ้าควันดำแล้วก็
ทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการแก้ปัญหานี้ไม่ใช่เอออะไรก็ อืม
รัฐบาลต้องแก้ไงรัฐบาลมีอย่างเดียวคือบังคับใช้กฎหมาย
ท่านนายกบอกว่าช่วงหลังก็กลับมานั่งคิดเหมือนกันนะ

สิ่งที่ทำลงไปทั้งหมดมันถูกต้องถูกวิธีแล้ว
หรือยังมีการคัดกรองด้วยตัวเองอยู่เหมือนกันนะ
อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าตั้งแต่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
งานมันเยอะแต่อย่างไรก็ตามเต็มที่ทุกงานแน่นอน
ทีนี้ถือว่าเป็นปัญหาสำคัญนะคะต้องดูดี
ต้องแก้ปัญหาแบบมองระบบองค์รวม
เพราะว่าคุณไปแก้เรื่องของการให้ประชาชนไม่ใช้น้ำมันดีเซล
แล้วกลายเป็นว่าเอาแล้วประชาชนต้องไปเพิ่มภาระ
เรื่องของการจัดหาซื้อรถใหม่อะไรยังไงหรือเปล่า
ตามไปที่ต้นเหตุไปดูกันที่ต้นเหตุนะคะ
นายกบอกว่าทำอย่างจริงจังแน่นอนหลังจากนี้ไปนะคะ